แล้วก็เป็นช่วงฤดูของการดำนาด้วยนะ
เลยจะพาไปดูบรรยากาศการดำนาของชาวอีสาน
บอกเลยว่าม่วนซื่นแล้วก็สนุก

จะสนุกขนาดไหนเชิญรับชมครับ
เห็นช่วงนี้ชาวนาหลายพื้นที่อยู่ในช่วงของการลงแขกดำนา
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสีสันอันม่วนซื่น
ของการลงแขกดำนาของชาวบ้านทางภาคอีสาน
ให้หายเมื่อยกันจักหน่อยจ้า
ที่แรกจะพาไปเบิ่งชาวบ้านที่มหาสารคาม
น้ำบ่อต้องลงแขกดำนากันจ้า

มือจ้ามือจ้ามือจ้ามือเท ช่างเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานจริงๆ
มีทั้งผู้เท่าผู้แก่ลุงป้าและเด็กน้อย
มารวมตัวกันลงแขกดำนากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ความสนุกนี้เกิดขึ้นที่แปลงนาหลังโรงเรียนบ้านหนองบัวคูตำบลหนองไผ่
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วิถีท้องถิ่นอีสานโบราณ

ชาวบ้านจึงพาลูกหลานตัวน้อยมาเรียนรู้การทำเกษตรกรรมแบบโบราณ
เช่นการลงแขกดำนานนี่แหละครับ
ซึ่งเห็นถึงความสำคัญต่อการอนุรักษ์ประเพณีไทยสืบสานฮีตสิบสอง
คลองสิบสี่ของชาวอีสาน
ส่วนข้าวที่ถูกปลูกทั้งหมดหากออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยวก็จะถูกส่งเข้าไป
โครงการความมั่นคงทางอาหารของโรงเรียนบ้านหนองบัวคู
โดยจะนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนต่อไปจ้า
ไปดูชาวบ้านลงแขกดำนากันต่อที่จังหวัดชายภูมิ

ด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างเป็นการดำนาที่สนุกสนานดูไม่เหนื่อยไม่เครียดเลย
นี่คือชาวบ้านช่อระกาหมู่เก้าหมู่สิบสองและหมู่สิบแปด
ร่วมแรงลงแขกดำนาในพื้นที่กว่าห้าไร่
ข้างวัดดาวเรืองบ้านช่อระกาตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ที่แห่งนี้เจ้าของที่ดินได้ให้พระอาจารย์นพดลธีระวโร
เจ้าอาวาสวัดดาวเรืองนำไปจัดทำแปลงสาธิต
ปลูกข้าวปลอดสารพิษให้ชาวบ้านได้เรียนรู้
ในการปลูกข้าวแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
งานนี้นอกจากมีชาวบ้านแล้วยังมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งพระสงฆ์
มาร่วมลงแขกดำนาด้วย
อย่างที่เราเห็นชาวชายภูมิลูกพ่อแลถิ่นคนมักม่วน
ไม่พลาดที่จะเปิดเพลงเต้นกันลีลาแต่ละคน
โอ้ยสุดจัดอีหลี
นี่ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้คลึกคลื้น
ลดความเมื่อยความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ
ส่วนผลผลิตที่ได้นั้นชาวบ้านก็จะนำไปเก็บไว้
ภายในวัดให้ผู้ยากไร้ได้ยืมไปสีเป็นข้าวสารหุงกิน

บรรยากาศบ้านแต่มีความสุขนะครับ
ดีดีมากแล้วยังใช้อยู่ไหมอันนั้นอะ
ไม่ใช้แล้วครับเอาไปทำอะไรฮะ ผมขอได้ไหม เอาไปกินเองผมชอบอะไรอ่อนๆอย่างนี้แหละ
คุณชนะเขาชอบกินย่าอ่อน อ๋อ
โปรดเขาเลยอืม ขอบคุณครับขอบคุณจูด้งฮะ